คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยช่วงนี้เนี่ยพอมันเริ่มคลายล็อกแล้วเนี่ย
หลายธุรกิจหลายกิจการเขาก็เริ่มจะกลับมาเปิดกิจการนะคะ
ครับนี่ค่ะเป็นเจ้าของฟาร์มแมวสฟิงค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
เขาเตรียมจะเปิดโรงแรมแมวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่จะแต่งร้านเหรอ ใช่จะแต่งร้านเขาก็มีการเอาของเอาของขนออกมาวางหน้าโรงหน้าร้าน
เตรียมจะเปิดร้านนะคะ อันนี้ก็คือพนักงานที่จะมาช่วยแต่งร้าน

เพราะลักษณะแล้วเนี่ยมีรถบรรทุกหกล้อมาวางแล้วก็เนี่ย
เหมือนคนงานมาช่วยกันค่อยขนตู้มันใหญ่มากนะคุณ
ตู้มันประมาณกี่เมตรอะเกือบหกเมตรได้อะ

ตู้หกเมตรตู้กระจกเนี่ยเขาก็มาช่วยค่อยขน

ขนขึ้นหรือขนลง ขนขึ้น

อันนี้เป็นของเก่าที่อยู่ในตึกที่เขามาเช่าไง

เขาจะต้องตกแต่งภายในเขาก็เอาออกมาแล้วก็ขนขึ้นไป

ปรากฏว่า ช่วงเช้าอีกวันหนึ่งนี่ตอนหกโมงเย็นเกือบทุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ

กันอยู่ครึ่งชั่วโมงจนเสร็จก็ขึ้นรถไปได้เสร็จเรียบร้อย
เช้าอีกวันหนึ่งเจ้าของมาดู ตู้ฉันหายไปไหนอะ

โทรแจ้งช่างช่างเมื่อวานขนตู้ไปเหรอ

อ๋อใช่ครับพี่ผมขนจากข้างในมาวางไว้หน้าตึกพี่ไงไม่

พอไปดูกล้องวงจรปิดเอาแล้วพวกนี้ใครอะ

ช่างขนจากข้างในออกมาวางหน้าตึกข้างนอก
แต่ไอ้ที่ขนจากหน้าตึกข้างนอกขึ้นรถแล้วขับหนีไปเนี่ย
ทั้งนั้นเลยค่ะที่เห็นกางเกงขาวกางเกงฟ้าเสื้อแดงเนี่ย

แล้วขนกันคุณยังนึกว่าช่างเลยใช่ไหมล่ะ
ก็เหมือนเนี่ยก็ดูไม่ไม่ได้มีท่าทีสะทกสถานหรือว่าอะไรเลย

คนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาก็เข้าใจว่าเออช่าง

เขาเพิ่งขนออกมาวางไว้หน้าตึกตอนเช้านี่หกโมงเย็นขนหนีไปเลย
เพราะด้านในเขาจะตกแต่งเตรียมเปิดร้าน
ใช่เปิดเป็นโรงแรมแมวกลายเป็นว่าเอ้าเจอแมวขโมยไปก่อนซะแล้วนะคะ นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายนแล้วนะคะที่อาคารพาณิชย์สี่ชั้นในอำเภอ โอ้โห
นครศรีอยุธยา เจ้าของตู้กระจกบานเนี้ยก็คือนางกัญญารัตน์กิรติชาญเดชาเธออายุสามสิบปี
เธอเป็นเจ้าของฟาร์มแมวสฟิงค์ที่ใหญ่ที่สุดในไทย

นั่นแหละเธอเป็นเจ้าของฟาร์แมวสฟิงค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย

บ่ายสองโมงมาเช่าวันนั้นเลยนะวันเกิดเหตุเลยนะ
บ่ายสองโมงมาเช่าเพื่อเปิดโรงแรมแล้วก็จ้างช่างให้มาตกแต่งภายในใหม่
หรือถอนตู้กระจกยาวหกเมตรเนี่ยที่เป็นของเก่าในตึกยกมาวางไว้หน้าร้าน

ไปเลยเดี๋ยวนั้นขนหนีไปเลยเธอบอกตื่นเช้ามาดูตั้งใจมาดูว่าเออช่างทำงานขนของขนของไปถึงไหนแล้ว

โทรไปถามช่างช่างบอกผมขนมาแค่หน้าตึกพี่ผมไม่ได้ขนไปที่อื่นเลย
เธอเลยต้องมาเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงเห็นว่าโอ๊ยตายแล้ว
ขนออกมาวางตอนเช้าตอนเย็นหายแล้วจ้า
ก็ไม่คิดนะว่าจะขโมยหายไปเนอะเพราะมันใหญ่มาก

มันไม่ใช่ของชิ้นเล็กที่มันยกไปง่าย
แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าเราตั้งไว้นาน
แต่นี่คือถอดมาตอนบ่ายตอนเย็นหายเลย
แป๊บเดียวเองอะบ่ายสองเอามาวางปุ๊บหกโมงหายเกลี้ยง
วันนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกประเวศศรีนาค
ผู้กำกับสพพระนครศรีอยุธยามีคำสั่งเลยนะคะ
บอกให้ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเลย
แล้วไปเร่งตามหาตัวทั้งทะเบียนรถหกล้อสีขาวคันนี้
แล้วก็หัวขโมยทั้งห้าคนไปจับมาให้ได้
ตอนนี้กำลังส่งภาพกล้องวงจรปิดให้ฝ่ายเทคนิคซูมดูเลขทะเบียนอยู่นะคะ
เขาบอกว่าจะต้องนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้
แล้วก็อยากจะฝากเตือนประชาชนทุกคนด้วย
คือช่วงนี้เนี่ยฝนตกน้ำท่วมใช่ไหมคะ
หลายคนจำเป็นต้องขนของออกจากบ้านมาวางไว้ริมถนนบ้าง
ฟุตบาทบ้านหรือว่าหน้าบ้านบ้าง
ต้องระวังให้ดีเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมาก
ช่วงนี้น้ำท่วมคนกำลังเดือดร้อนเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน
เที่ยวขโมยของคนเพราะฉะนั้นเตือนกันด้วย
หรือว่าคุณผู้ชายกลุ่มนี้ทั้งหลายเนี่ย
ถ้าเกิดเห็นภาพเห็นข่าวของตัวเองแล้วไม่ใช่
อ๋อไม่ได้ขโมย ผมไม่ได้ขโมยอ่ามันเป็นความเข้าใจผิด
หรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ไปพบตำรวจสพพระนครศรียุธยา
แต่ตั้งแต่ยี่สิบสามกันยายนแล้วนะคะ

อ่าตอนนี้อาจจะเป็นข่าวแล้วอาจจะเพิ่งเห็นภาพ
เอาตายแล้วไปเอาผิดบ้านไปเอาผิดร้าน

นะว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นโอ้โหยกกันไปขนาดนั้น
ยกมาคืนก็ได้นะที่ตึกเดิมอะ
คือของอย่างนี้เนี่ยบางทีมันต้องมีสเปคในการที่จะบอกอยู่
ใช่ไหมว่าไปเอาจากที่ไหนอะไรยังไง

ของหรือให้ไปยกของไปขนของกันจริง

คือก็ไม่รู้เข้าไปไหนไง